ยังคงเป็นเรื่องที่พูดถึงกันบนโลกออนไลน์
เช่นเดียวกันกับโลกความแห่งความเป็นจริงนะคะ
เรื่องของปัญหาราคาข้าวตกต่ำ
รวมไปถึงกระแสลูกชาวนากระแสชาวเน็ต
ที่พยายามจะใช้สื่อออนไลน์นี่แหละค่ะ
มาเป็นช่องทางกลางในช่วยการลดปัญหา
พ่อค้าคนกลางโก่งราคาหรือว่ากดราคานะคะ

เรื่องหนึ่งอย่างที่พี่มิวได้บอกไปนะคะ
เป็นเพลงที่ถูกแต่งขึ้นโดยลูกชาวนา
สะท้อนถึงปัญหากลั่นกลองออกมาจากความรู้สึกนะคะ
เกี่ยวกับปัญหาราคาข้าวตกต่ำค่ะ ถูกพ่อค้าคนกลาง
โรงสีกดราคาขาย คนทำนาแทบตาย แต่บทสุดท้ายต้องขายข้าวขาดทุน โลละห้าบาท เราลงทุนไปเจ็ดบาท
กระดูกสันหลังของชาติ ซึ่งไม่ลาพอคุณ
โลละห้าบาท ยังไงมันก็ขาดทุน
ไม่ต้องไปลงไปลุ้น
เพราะมีแต่ตายกับตาย

บาทเป็นชื่อเพลงของเพลงเพลงนี้นะคะเป็นเสียงร้องจากใจหนุ่มชาวนาคนนึงค่ะ
เนื้อร้องของเพลงเนี่ยสะท้อนถึงปัญหาความเดือดร้อนของชาวนา หลังราคาขายข้าวเปลือกตกอยู่ที่กิโลกรัมละ ห้า บาทเท่านั้น
พี่น้องสู้ๆครับ ผมเองก็ทำนา พ่อแม่ผมก็ทำนา
ปีนี้ผมจะไม่ขายข้าวเปลือกครับ ผมจะขายข้าวสาร
มาร่วมกันดัดหลังพ่อค้าคนกลางกันครับ
สีข้าวขายเองสร้างแบรนด์ของตัวเองขาย
ไม่ได้ก็เก็บไว้กินไม่เห็นยากเลยครับ
ล่าสุดคลิปนี้ก็ถูกเข้าชมไปแล้วกว่า ห้าแสน ครั้งนะคะ
แชร์ไปกว่า หนึ่งหมื่น ครั้งค่ะ
ด้านนายเกษมศรีชมพูซึ่งก็คือหนุ่มชาวนาเจ้าของเพลง
อยู่ที่บ้านโนนหัวนานะคะตำบลศรีศุกร์อำเภอศรีชมพูจังหวัดขอนแก่น
เปิดเผยกับทีมข่าวสายตรวจโซเชียลค่ะ
บอกว่าใช้เวลาแต่งเพลงนี้เพียงแค่ชั่วโมงเดียวเท่านั้นเอง
โดยก็นำเรื่องราวจากประสบการณ์จริงแล้วก็ปัญหาต่างๆของชาวนา
สะท้อนให้สังคมได้เห็นว่าชาวนาลำบากแค่ไหน

ที่ลงทุนลงแรงทำนายากเย็นแสนเข็น
ทั้งค่าไถ ค่าเมล็ด ค่าปุ๋ย ค่าแรงงาน
แต่สุดท้ายเนี่ยพอมาเห็นราคาที่ขายยังไงก็ต้องขาดทุนนะคะ